มาดูเรื่องราวที่คุณครูทำโทษเด็กนักเรียนเกินกว่าเหตุกันหน่อย
มีคุณครูทำโทษเด็กปหนึ่งที่บุรีรำเอาไม้ตีที่ศีรษะ

หัวแตก แผลเยอะมากหัวแตกแต่ว่าคุณครูบอกให้เด็กคนนี้ไปโกหกคุณพ่อคุณแม่บอกว่าอ๋อ
ตำปูที่ห้องน้ำหวังจะเอาเงินประกันสามร้อยของเด็ก
อะครับ โอ้โหสามร้อยก็เอาทำโทษเด็กขนาดนี้เด็กเจ็บขนาดนี้แล้วนะ โอ้โห
ตายแล้ว นะครับเรื่องมันแดงเพราะอะไรเพื่อนของน้องไปเล่าให้ฟัง
เรื่องราวพฤติกรรมของคุณครูในโรงเรียนแห่งหนึ่งอยู่ที่อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีลำ
ใช้ความรุนแรงกับเด็ก บอกว่ากรณีศึกษานะคะ ครูให้เด็กโกหกเพื่อแลกกับเงินประกันอุบัติเหตุ สามร้อย บาท
ทั้งที่เกิดจากฝีมือครูไปตีเด็กจนหัวแตกเข้าใจว่าเด็กก็ต้องสนบ้างแหละนะ
วันผ่านไปผู้ปกครองยังเข้าใจว่าเด็กได้แผลมาจากอุบัติเหตุที่มีใบรับรองแพทย์กับผ้าปิดแผลที่หัวเด็ก
เดินมาหาผู้ปกครองนะไปรอรับนักเรียนที่โรงเรียนเสื้อนักเรียนก็ไม่ได้ใส่มีคราบเลือดติดอยู่ที่มือของเด็ก
ครูไม่มาส่งเด็กเพื่อบอกกล่าวผู้ปกครองเลย
ไม่เข้าใจแล้วว่าจะให้เด็กโกหกผู้ปกครองทำไมว่าตะปูตำในห้องน้ำ
นี่หรือจัญญบันของครูคาใจค่ะเลยไปสัมภาษณ์เด็กอึ้งเลย
ผู้สื่อข่าวก็ไปถามคนโพสต์เขาบอกว่านักเรียนคนนี้ถูกตีที่หัวเนี่ยเป็นหลานของเขาเอง
หลานเนี่ยอยู่ชั้นปหนึ่งนะฮะคุณครูที่ก่อเหตุเป็นคุณครูผู้หญิงตอนแรกไม่มีใครรู้ว่าเป็นฝีมือของครู
เพราะคุณครูให้เด็กไปโกหกแต่แต่แต่สงสัยว่าทำไมครูต้องทำหลานขนาดนั้น
แล้วทำไมครูต้องให้หลานโกหกแต่พอไปถามหลานชายอีกครั้ง
หลานก็เล่าให้ฟังบอกว่าคุณครูตีจริงแล้วให้โกหกเพราะว่าอยากได้เงินประกันสามร้อยนะครับ
คุณครูบอกทางไหนบัดที่นี่ คุณครูอยากให้ตัวครูอยากได้ตังค์หลาย ครูอยากได้ตังค์สามร้อย ฮะ คุณครูอยากได้ตังค์สามร้อยเงินประกันน่ะนะโอ้คุณครูเลยบอกว่า คุณครูอยากตัว คุณครูอยากตัวอยากได้เงิน ฮะ โอ้คุณครูให้ตั๋วหมอว่า อันว่าต้มคุณครูอยากได้ตังค์สามร้อยค่าประกัน
เป็นเสียงที่น้าไปถามหลานแล้วขออนุญาตดัดเสียงเด็กเนอะ

คือน้องพูดเลยว่าครูจะเอาเงิน
ชัดนะครูอยากได้เงินสามร้อยนะฮะ
ทีมข่าวก็ไปพูดกับปู่กับย่าของเด็ก
ปู่ย่าก็บอกนะทราบเรื่องมาจากเพื่อนของหลานอีกทีนึง
บอกว่าครูใช้ไม้เท้าเป็นไม้เท้าค้ำยันนะฮะ
ตีหัวจนแตกระหว่างเข้าแถวส่งการบ้านในห้องเรียน
ตอนแรกไม่เชื่อตัดสินใจไปถามครู
ครูมันเป็นยังไงครูว่ามาสิสุดท้ายครูยอมรับ
ฉันใช้ไม้ตีหลานจริง
ครูบอกว่าไม่ได้ตั้งใจตีแต่ว่าเป็นการตีเบาเท่านั้น
ไม่คิดว่าจะถึงขั้นกับหัวแตก
ซึ่งอาจจะถูกน็อตที่มันยึดกับไม้เท้าหรือเปล่า
ก็ไม่ทราบหลังจากนั้นคุณครูเนี่ยเดินทางไปที่บ้านเพื่อไปขอโทษ

เป็นการขอโทษปอบขวัญหลานเท่านั้นเอง
อัน ยางส้นประตู ว่าครูบอกให้ว่าให้ยางส้นประตูเด้อ
อย่าไปบอกว่าครูเอาไม้กระเท่าตี ว่าซั่น บ่ฮู้ ตอนแรกบ่ฮู้เลย เราจังได๋คือมาฮู้ความจริงแล้ว เด็กน้อยอยู่เนี่ย
เด็กน้อยอยู่ ห้องเดียวกัน มาถามมันเมื่อหลังมาถามมันมันก็ค่อยบอกว่า ครู

โดนตีมันก็ว่าสั่นเนาะ อืมพ่อหูจังพ่อหูจังสั่น

เลี้ยงหลานมาก็เคยบ่เคยตีเทีย

นั่นก็ก็เป็นน็อตตัวยาวแนนมันก็เดียวถือ
หัวมันเป็นสิบจอลงสมองสิบตายซะบ่
อย่างที่ปู่เขาบอกว่าถ้าเกิดน็อตมันยาวกว่านี้นะ
มันไม่เจาะสมองหลานเขาไม่ตายเหรอ

แล้วถ้าครูนะยอมรับตั้งแต่แรก
แล้วก็มาขอโทษเนี่ยก็จะไม่จะไม่โกรธขนาดนี้

ถ้าเกิดยอมรับแล้วมาขอโทษพาเด็กไปส่งที่บ้าน
แต่นี่มาโกหกมาโกหกแล้วจะเอาเงินประกันไปอีก

เดี๋ยวจะแจ้งความแล้วก็จะเอาเรื่องคุณครูคนนี้